เมื่อวานนี้ก็มีกลุ่มนักแสดงดาราชื่อดัง
เดินทางไปร่วมพิธีไว้อะไรกันเป็นจำนวนมากเลย
หนึ่งในนั้นคือคุณนุ่นวรนุษย์นะคะที่เดินทางไปด้วย

ไปเจอกับคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโม

เป็นการให้กำลังใจกับคุณเบิร์ต
จังหวะนี้เป็นภาพแห่งความประทับใจจริง
แล้วก็แชร์กันในโลกออนไลน์จำนวนมากค่ะ
จังหวะนี้ค่ะนะคะคุณนุ่นเนี่ยก่อนที่จะเดินออกไปบอกโอ๊ยจะร้องไห้

เพราะในติ๊กต๊อกในโซเชียล

ใช่แล้วคุณเบิร์ตก็เนี่ยค่ะเป็นผู้ชายที่แบบอ่อนโยนมาก

แล้วคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปความประทับใจ
คุณนุ่นวรนุษย์พิรมพักดี
เดินเข้าไปหาคุณเบิร์ตเทคนิคแฟนหนุ่มนอกวงการของคุณแตงโมนิดา
คุณนุ่นบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้นะ
แล้วก็เนี่ยค่ะโผล่กอด

ซึ่งคุณเบิร์ตเองยกมือไหว้
ก้มหัวพูดขอบคุณตลอดเวลาเลยนะคะ
ก่อนที่คุณนุ่นวรนุษย์จะเดินออกไปแล้วก็พูดทิ้งท้ายว่า

เนี่ยค่ะจังหวะนี้ค่ะนอกจากนี้นะคะคุณนุ่นวรนุชก็ยังได้พูดถึงแตงโมว่าเป็นน้องที่น่ารัก

ล่าสุดแตงโมบอกว่าอยากมาเล่นไอซ์เก็ตด้วย
จากนี้ขอให้โมมีความสุข
แล้วก็อยู่ในความทรงจำตลอดไป